อีกนิดหนึ่งฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งสุดสะพรึงที่บึงการ
สะพรึงขนาดไหนมีหนุ่มคนหนึ่งเล่นพิเลน
เอาเขาเรียกว่าอะไรประทัดยักษ์ที่เป็นไข่มังกรรู้จักไหมฮะ
ที่เป็นลูกกลมอมไว้ลูกแรกไม่เป็นไร
ลูกต่อไปปากฉีกเป็นโจ๊กเกอร์เลย

คือท่านไม่ต้องเห็นภาพให้ท่านจินตนาการเอาก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้ฟันบนหายทั้งแผง
ลิ้นหายไปสักครึ่งเหลือแต่โคนและแก้มเป็นยังไง
แก้มมันล้ำคือมันหลุดไปหลุดไปขึ้นไปให้นึกถึงโจ๊กเกอร์ในแบทแมน

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มเคาะร้าย
ชื่อว่าโกวิทนาชาสิงอายุสามสิบสี่ปีหนุ่มคนนี้เคยเป็นทหารเกณฑ์
เคยเป็นทหารเกณฑ์นะสังกัดทหารพรานรับราชการอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้
วันที่เกิดเหตุเขากินเหล้ากับเพื่อนพอกินเหล้ากับเพื่อนแล้วเป็นไง
คุยโอคุยโอว่าโอ้ยตอนกูอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ของดีมีเต็มตัวไม่เป็นอะไรเลย
คราวนี้ก็เลยพอกินเหล้าเข้าไปแล้วเหมือนมีอาการแบบคึกขนอง
พอคึกขนองเอาระเบิดกลมเขาเรียกอะไรประทัดกลม
ประทัดไข่มังกรหยิบขึ้นมามาอมแล้วจุด
เฮ้ยเพื่อนตกใจเพื่อนห้ามไม่ฟังความเมาด้วยนะ
เพื่อนห้ามไม่ฟังฮะหยิบไข่มังกรขึ้นมาแล้วจุดฟึ๊บ
มันชนวนมันรีบหมดหมดหมดหมดมันไปถึงจุด
มันไม่ระเบิดนี่คือปฏิหารเขาเขากระยิมใจมาก
ลูกแรก ลูกแรกไม่เป็นไรพอลูกต่อไปเฮ้ยเพื่อนก็เชิญ
เฮ้ยอย่าทำอย่าทำทำทำลูกที่สองฮะ
แต่คราวนี้ไม่เหมือนลูกแรกลูกแรกมันดับก่อนมันด้านไป
ลูกที่สองระเบิดตู้ม ต่อหน้าต่อตาเพื่อน แล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
ลิ้นหายไปเลยฮะคือลิ้นเนี่ยลิ้นนี่สาหัสมาก
ฟันข้างบนหายไปหมดเลยและแก้มข้างเนี่ยเนื้อมันหลุดออกไป
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหมู่สิบ

ความความ พิเรนเนาะ ความพิเรนเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะดังนั้นใครที่ดูเหตุการณ์แบบเนี้ย พิเรนอะอืม
เรื่องประทงประทัดอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งกับมันเป็น

อย่ามาอยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวเป็นอันขาดครับ